วันนี้พูดเรื่องตำรวจกันหน่อย ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่หลายคนก็ติดตามกันด้วยนะคะ
ให้มีการปรับปรุงระบบการพิจารณาแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ
ก็ถือเป็นการปรับสำหรับในอนาคตด้วยนะคะ
โดยเฉพาะระดับตั้งแต่รองผู้บังคับการลงไป

เพราะว่าก็ตั้งใจที่จะมาแก้ไขเรื่องของการวิ่งซื้อตำแหน่ง
ติดตามกันเลยกับคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ
สวัสดีครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ ครับ
ประเด็นที่คุณมิ้นบอกเมื่อเมื่อสักครู่
เป็นประเด็นที่น่าสนใจแต่เพราะเอิญว่า
วันสองวันนี้เราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องวัดธรรมกาย
ประเด็นนี้ก็เลยกลายเป็นหัวรองไปหน่อย
วันนี้ก็อยากจะนำมาขีดเส้นใต้ประเด็นเรื่องการใช้มาตราสี่สิบ
เพื่อให้ออกมาเป็นแนวทางปฏิบัติในการโยกย้ายตำรวจ
ที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ
เพียงแต่ว่าท่านนายกเนี่ยอยากให้มีความชัดเจน
เพื่อจะแก้ไขปัญหาเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจ

ก็ไปยกเลิกพรบตำรวจปี สองพัน
พรบสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยผมเป็นกรรมธิการ สามัญอยู่ด้วยในช่วงนั้น
พรบตัวนั้นเนี่ยได้พยายามที่จะ
ให้การโยกย้ายแต่งตั้งตำรวจในระดับต่างเนี่ย

เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องการซื้อตัวเด็กฝากเด็กเส้น

ดีเนี่ยเขาจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้น

ในทางปฏิบัติมันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี
ปัญหาเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจมันก็เลยเรื้อรัง

มาจนถึงวันนี้ที่เราพูดกันบ่อยก็คือว่า
มันเกิดจากการซื้อขายตำแหน่ง
พอเอาเงินไปซื้อตำแหน่งก็ต้องหาเงิน
ถอนทุนอันนี้เราก็พูดกันมาตลอดว่า
วิธีการถอนทุนของตำรวจก็คือไปคุ้มครอง
แหล่งผิดกฎหมายไปคุ้มครองบ่อน
คุ้มครองสถานบริการเปิดเกินเวลา
จนกระทั่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องกระบวนการยาเสพติด
ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมา

หลังจากที่เอาเงินไปซื้อตำแหน่ง มันก็เป็นวงจร
บาทอย่างนี้ครับ พลเอกประยุทธ์เนี่ย ท่านรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนจะปฏิวัติด้วยซ้ำไป แต่ว่าที่ท่านลังเลมามากที่จะเข้ามาผ่าตัด สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็มีเหตุผลอยู่เพราะว่ามันเรื่องใหญ่
ออกมาตราสี่สิบสี่มาเมื่อสองวันที่แล้ว
เราก็คาดหวังว่าน่าที่จะแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่ง
เนื้อหามาตราสี่สิบสี่ที่ออกมาก็คือว่า
พิจารณาความดีความชอบเรื่องของการโยกย้าย
ว่ากันมาตั้งแต่ระดับผู้บังคับการกองบังคับการ
ให้มีคณะกรรมการชุดหนึ่งพิจารณาว่าภายใต้กองบังคับการนั้น
ใครบ้างควรจะได้ย้ายเป็นผู้กำกับใครบ้างควรจะได้เป็นสารวัตร
ขึ้นมาก็ในระดับกองบัญชาการ
กองบัญชาการก็จะมีบอร์ดอีกชุดหนึ่งเพื่อจะมาปรึกษามานั่ง
ใครเหมาะสมกับตำแหน่งไหนยังไง แล้วก็ทำบัญชีไว้
ในระดับกองบัญชาการแล้วก็ระดับบนสุด
ก็คือระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็มีบอร์ด ก็มีบอร์ดที่จะพิจารณา
ตั้งแต่รองพบตรลงมาผู้ช่วยพบตร.
หรือใครจะขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการ
ฉะนั้นโดยโครงสร้างสามบอร์ดนี้
ถ้ามองกันโดย
โลกสวยมองในแง่ดีก็คือว่า
จะมีการกลั่นกรองบุคลากรที่เหมาะสมมากขึ้น
เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่อง
การวิ่งเต้นเส้นสายการซื้อตำแหน่งการซื้อตัวฝาก
แต่มีคำถามเยอะเลยครับคุณก๊อฟคุณบินครับว่า
ในที่สุดเนี่ยหลักการที่ว่านี้
มันจะทำได้ไหมในทางปฏิบัติ
เพราะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
ก็คือว่าเมื่อผู้มีอำนาจ
สมมุติว่าพบตรอยากได้ใครเป็นผู้กำกับ
เขาวิ่งมาที่พบตรอยากได้ใครมาเป็นผู้กำกับ

พบตรก็เพียงแค่กระซิบไปถึง
คนที่นั่งหัวโต๊ะในบอร์ดแต่ละชุดเนี่ย
เขาก็ไม่กล้าขัดขืนหรอกครับ

คนที่พบตรสั่งมาเนี่ย
อาวุโสยังต่ำกว่าคนอื่น

โดยอำนาจที่พบตรยังมีอยู่เต็มเปี่ยมเนี่ย

แล้วเวลาเข้าที่ประชุมพิจารณา
ถ้าพบตรส่งสัญญาณไป

เพราะคณะกรรมการก็คือลูกน้องพบตรทั้งนั้น
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้

จะมีความศักดิ์สิทธิ์มากน้อยแค่ไหน
ที่จะกล้าทัดทานกับอำนาจภายนอก
หรืออำนาจที่ส่งตรงลงมาว่า

คนนี้จะได้เป็นผู้กำกับตรงนี้
คนนี้จะได้เป็นผู้บัญชาการตรงนี้
คนนี้ต้องเป็นผู้การตรงนี้

จะสามารถเยียวยาแก้ไขปัญหา
ให้กับตำรวจที่เขาทำแต่งาน

ที่จะมีขึ้นในคราวหน้านะครับ

เหลือรอแต่ว่าจะมีพระบรมราชองค์การลงมาเท่านั้น

ถ้าใช้หลักเกณฑ์นี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์ว่า

สิ่งที่เป็นจุดเลวร้ายที่สุด

เรื่องการซื้อขายตำแหน่ง ถ้าตำรวจได้ตำแหน่ง

เขาจะต้องไปจมปลักอยู่กับ

ที่มาจากแหล่งผิดกฎหมาย

จากการไปทำสำนวนผิดให้เป็นถูก

ทำให้กระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นมีปัญหา

ทำให้คนที่ทำผิดอยู่นอกคุก

เพราะว่าถ้าได้เงินมา

มีการได้เงินซื้อความยุติธรรมกันได้

ทั้งหมดนี้นำมาขีดเส้นใต้ให้ฟัง

เราต้องจับตาดูโครงสร้างใหม่

ที่นายกรัฐมนตรีออกคำสั่ง

ถ้าไม่สำลิดผลในทางปฏิบัติ
เอาแล้วจะเอายังไงต่อ จะทำยังไงต่อ

เพื่อให้ตำรวจที่ทำความดี

เส้นเส้นสายเขาก็ทำงานได้

เรื่องของวงการตำรวจนี่ก็วุ่นเหมือนกันนะ